รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ หกสิบ นาทีจากนี้ไปนะครับเป็น หกสิบ นาทีของความอัศ
นาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ต้องถามอย่างนี้ มายูลูกพี่ คำพูดแรกพูดว่ายังไงในชีวิต ปะปะชื่นใจไหม แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งคำพูดย้อนกลับไปเมื่อสักสองปีที่แล้ว ฮะ ทำไมฮะ ป้าป้า ชื่นใจมาก

พ่อผีอยู่ตรงประตู

แต่ก็ต้องมีเรื่องราวที่มาที่แบบสามารถยืนยันได้ว่า
เด็กต้องเห็นจริงหรือพูดมาแล้วเราเชื่อได้ว่าเขาพูดจริงอะไรอย่างนี้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
เป็นศิลปินหญิงแถวหน้าของเมืองไทย
พูดชื่อนี้ไปนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะฮะ
คงจะแบบโอ้โหเป็นไปได้ยังไง

มีเหรอเธอจะไปเจอผีเห็นผีหรือว่าอะไรยังไง

เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ไม่ธรรมดาฮะ

คุณอุหารไทยม่วงบุญศรีนะครับ
สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ พี่อู๋หาฤทัยนะครับเชิญครับ
เป็นคนที่แทบจะไม่เคยเห็นพี่อุ๊บออกรายการเลย

คุยเรื่องความเชื่อที่ผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเป็นดีว่าของเมืองไทย

ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องมูเตลูเกี่ยวกับเรื่องผีผีสางสางตลอดเวลาพี่เริ่มเห็นผีครั้ง
แรกหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เห็นสิ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ตอนอายุเท่าไหร่

เจ็ด ใช่ใช่ ฮะสิบเจ็ดเองเหรอฮะ

ก็คือว่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะก็คือ
เพื่อนเนี่ยเขาทอดผ้าป่ากันครอบครัวของเพื่อนนะคะ

เป็นเด็กช่างศิลป์เรียนศิลปะนะไปกันสี่คนครับ
ไปถึงเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปเฉียดวัดเลย

ไปเมาไปเที่ยวเล่นไปสนุกสนาน
ปรากฏว่าในช่วงหลายวันถัดไป
ประมาณ สองสาม วันถัดไปก็ใกล้จะกลับ
ปรากฏว่าในเช้าวันหนึ่งเพื่อนเขาก็ปลุกขึ้นมา
บอกว่าเฮ้ยอุ๊ไปเที่ยวกันกลางนา
เราก็คิดว่าเพื่อนจะทำอะไรปรากฏว่า
มันหยิบปู จับปู
พวกเพื่อนที่ที่ไปกันอีกสามคนเนี่ย
เขาก็สนุกสนานกันแต่เราไม่ชอบ

เราเห็นมันมีโคกอยู่กลางนา

คนมาปลุก มีคนมาปลุก

เป็นคนแก่ประมาณยี่สิบคน

นั่งล้อมวงแล้วก็ยืนเนี่ยล้อมตัวอุ

แล้วอุ๊ก็คิดว่าตัวเองน่ะ

แล้วก็ปรากฏว่าก็ถูกปลุกอีก
เขาก็บอกว่า เหล้าเนี่ย กินเข้าไป เขาบอกให้กินเข้าไปเขามี
เหล้ามาวางตรงนั้นด้วย เอาเหล้ามาเสยใส่ตัก

ก็บอกว่าไม่เอาไปอะไรอย่างนี้

เราอาจจะคิดว่าเป็นชาวบ้านเพราะว่าร่างขยับไม่ได้
คือโดนเหมือนโดนผีอำ ใช่ร่างขยับไม่ได้
แล้วก็เรียกเพื่อนเพื่อนก็โบกมือให้

ก็ยังถูกจับถูกเขย่า

นั่งล้มลุกล้มลุกอยู่อย่าง

อู้ก็รับมาแล้วก็ดื่มอึ๊ก

ใช่ ลุกขึ้นมาปุ๊บ

ความนานที่พี่มีปฏิสัมพันธ์
อยู่กับผีมันนานมาก

เดินจากกลางนามาอยู่อยู่

เขาจะพยายาม ยัดเยียด

ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนสามทุ่ม

ทุกคนฟังทุกคนกลัวมาก
ร้องจะกลับบ้านไอ้พวกผู้ชายพวกเพื่อน

เพียงแต่เพื่อนมองไม่เห็นพวกเอ่อ
ผีวิญญาณที่อยู่ล้อมรอบเรา
แต่สิ่งที่พี่อู๋เห็นไม่ใช่แค่แค่ตนเดียว

เจอลูกน้องคนหนึ่งต้องใช้คำว่าลูกน้อง

พอผมฟังเรื่องที่พี่อู๋เล่าให้ฟังเนี่ย

น้ำเสียงที่พี่ออกเสียงออกมาเนี่ย
เหมือนคนแก่ตามบ้านผมเลยพี่

โคกที่อยู่ตามท้องนาแบบนั้นเนี่ย

ฝังอยู่ที่นั่นมานานแล้วเหมือนฮงซุ้ย
เขาอาจจะไม่ได้ชาปนกิจไม่ได้เผา

น่าจะโดน น่าจะโดน

ซึ่งจริงอุ๊ก็รู้นะชัดเจนเลย
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเลยว่าผีน่ะ
มีจริงแน่นอน นั่นคือครั้งแรกนั่นคือครั้งแรก นั่นคือครั้งแรก
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เจอผีมาเรื่อย ก็ต้องเจอนะ
เพราะว่าอาชีพอย่างเราเราต้องร้องเพลงตามต่างจังหวัด
คอนเสิร์ตงานจ้างต้องเดินทางอยู่แล้วใช่ไหมมันก็มันก็จะมี
โรงแรมที่ไปพักครั้งนั้นเนี่ยเป็นเป็นอัลบั้มแรกเลยชุดแรกเลย
ตอน ยังเป็นวัยรุ่นเลย เราก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตโดยกัน
นั่งรถตู้ เพราะว่ามันมีเดินสายไปทีละจังหวัด
เรียงไปเรื่อยในภาคอีสาน
ใช่ในภาคอีสานไปทีละจังหวัดทีละคืนทีละคืน
จนกระทั่งไปจบที่นครพนม เราไปถึงเนี่ยตอน
จังหวัดเราเหนื่อยเนอะ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพัก
ทุกคนได้พัก ห้องชั้นหนึ่งตัวพี่อู๋เนี่ย
ห้องเนี่ยอยู่ริมสุดของทางเดินขวามือ
และระหว่างที่ที่นอนหลับอยู่ตอนนั้นเป็นช่วงเช้า
ก็ได้ยินเสียง วิ่งตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึก วิ่งบนพรม
ในห้องวิ่งบนพรมตึกตึกตึกตึกตึกก็
ก็รู้สึกว่าทำให้เราตื่นรำคาญ

แล้วก็มีเสียง
เราเองก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเด็กที่ไหนมาวิ่งในห้องวะ ที่นครพนมเนาะ
ที่นครพนมจนกระทั่งสักพักนึงอะ
มันมาจับ จับพี่ที่หน้า จับที่ตาที่ปากที่จมูก
จับพี่ก็สะบัดเฮ้ยไป เฮ้ยไป

ไม่ทราบเหมือนกันในในขณะนั้น รู้รู้แต่ว่าเราเราเหนื่อยแล้วต้องการต้องการพักผ่อน แต่รำคาญ
พอคำว่าเฮ้ยไปคำนั้นน่ะพี่พี่คิดว่า
ผีเด็กที่วิ่งอยู่ในห้องคงจะโกรธนะ
เขาก็เลยจับแขนพี่จะยกขึ้น
ใช่ไหมมันชาไปทั้งร่างเลยนะเราขยับตัวแม่แต่แขนยกได้แบบนี้
แล้วก็ตีตัวเองแรงๆอย่างนี้

เราก็ขาก็ชาแขนคออะไรชาไปทั้งล่างเลย
แต่ว่าเราก็พยายามท่องสวดมนต์เหมือนกันนะ
แล้วอู๋ก็เอามืออีกข้างหนึ่งยกขึ้นมาแล้วก็จับ
สู้กับมือตัวเอง ใช่สู้กับมือตัวเองอยู่อย่างนั้นอะ
จน ร่าง ใช่ตีแรงๆอย่างเงี้ยตีแรงๆอะ นานนานสักพักหนึ่ง ตี ตัวเอง อุ๊ย
แล้วก็ตรงที่นานคือตรงที่ที่พยายาม ใช่พยายามทำให้ร่างกายคลายก็สวดมนต์ ยื้อกันมา
สวดมนต์บทไหนอู๋จำไม่ได้ จนกระทั่งสามารถที่จะลุกได้
คว้ารองเท้าแล้วก็วิ่งออกนอกห้องห้องพี่โอคนขับรถ
ก็กระโดดเข้าไปกลางวงเลยบอกเฮ้ยพี่ช่วยด้วยโดนผีหลอกว่ะ
ไปเอากระเป๋าด้วยเป้อะไรอยู่ในห้อง แล้วก็หลับไปเลย
เจ้าภาพเขาบอกว่าอุ๊ได้ข่าวว่าหนูเจอดีเหรอ
ก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าอู้รู้ไหมว่าโรงแรมนี้มีเด็กจมน้ำตาย
แล้วอู้รู้ไหมว่าห้องที่อู้นอนอยู่มันเป็นห้องติดสระน้ำ

ชั้นหนึ่งไง ชั้นหนึ่งถ้าปากว่าเปิดม่านไป

ไปเจอที่ภูเก็ต เรื่องนี้เห็นบอกสยองถึงขั้นชะโงกหน้ากันมามองกันอย่างนี้หรือไงฮะ
แป๊บเดียวเราไปถึงเช้าแล้วเราก็หลับพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวร้องเพลง
ปรากฏว่าหัวนอนก็อยู่ทางนี้ทิศนี้เลยทิศนี้เลย นะคะ
ที่หัวหัวเตียงถ้าจะมองก็คือทางนี้จะมีคนมายืนอยู่
ใส่เสื้อคอบัวเนอะแล้วเขาก็จะก้มมาอย่างนี้

เดี๋ยวดิฉัน เดี๋ยวดิฉันสาวแตกค่ะ ต้องโดด
นี่ฮะจำหน้าตาได้ไหม?
น่าน่ากลัวน่าน่าน่ากลัวอย่าพูดถึงเขาเลย
หน้าเขาน่ากลัวเป็นเป็นหน้าคนที่ไม่ใช่คน

ก็เหมือนเขาประกอบได้แต่ว่ามันไม่มันไม่สวยเนอะ

คือไม่ได้มีหน้าตาปกติเหมือนมนุษย์เรา

ไม่ได้มีทุกอย่างที่แบบตาหูจมูกอยู่ครบ
ใช่ประกอบหน้าได้แต่ว่าเขาอาจจะอยากจะประกอบให้หน้าสวย

ได้มีการไปถามใครไหมห้องนั้นเกิดอะไรขึ้นมีอะไรยังไง ไม่
ไม่ก็ไปร้องเพลงทำงานตามปกติ

จะมานั่งเล่าเรื่องผีที่ตัวเองเคยเจอ

เจอจริงน่าจะชินได้แล้วนะแต่ทำไมยังกลัวอยู่พี่
คือถ้าถามว่ากลัวไหมอุ้ว่าทุกคนถ้าเจอผีก็กลัวทุกคนอะ
ความเชื่อของของอู้เรื่องผีเนี่ยอู้ไม่ได้เชื่อแบบงมงาย

สมมุติคุณได้มีโอกาสได้เห็นบ้านอุหารือไทย

ของใหม่จะต้องสั่งมาจากโรงงานใหม่

บ้านอูหารือไทยทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นของเก่า ก็นี่ไง
ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเจอมีคนเห็น
ก็ยังจะต้องเอาจิตเอาใจ เอาตัว ไปผูกกับเรื่อง พวกนี้แต่เขา จับ พี่หนุ่ม
บ้านเขาสวยมากคือเอาของเก่าเนี่ยมาแต่งจนสวย
ยังไงพี่ทำไมในเมื่ออย่างที่ผมพูด
อธิบายอย่างนี้นะต้องอธิบายอย่างนี้ว่า
ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะมดดำนะก็คือว่า
เฟอร์นิเจอร์จากยุโรปเนี่ยมันถูกทิ้ง ถูกขาย
แล้วก็ส่งมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาสู่ประเทศไทยเยอะมาก
ราคาที่เราซื้อเฟอร์นิเจอร์ยุโรปที่นำเข้ามาจำนวนมหาศาล
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูก มันถูกแล้วถ้าหากคุณชอบเฟอร์นิเจอร์แบบว่า
แต่ถ้าหากว่าของเก่าราคามันไกล่เคียงกันถูกแพงเหลื่อมล้ำกันนิดนึง
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาของใช้แล้วก็ได้ของยูสแต่ว่า
รูปแบบพอมาจัดวางในบ้านแล้วมันสวย ถูกต้องพี่ก็เลยเลือกใช้ของเขาเรียกว่า สวย
ไม่เคยมีใครอาศัยไม่เคยมีใครตายที่นั่น คนไม่มีผีล้วน

ช่างเนี่ยเขาจะต้องกุฝ้าของอุ๊
คืนนั้นเนี่ยช่างเขาบอกว่าเสียงน่ะมันมันลั่นคลึนดังลงมาเลย
เขาเห็นนะคนนั่งหันหน้าเข้ากำแพงในห้องพระ
บอกเฮ้ยไปตามดิใครมานั่งอยู่ในห้องอะ

นั่งเข้าหากำแพงช่างก็บอกไม่มีพี่อย่าเดินมาคนสุดท้าย
ลูกชายพี่ ยังไม่ทันจะพูดรู้เรื่องเลย
คำแรกที่พี่ลูกพี่พูดกับพี่คือ
แม่ผีอยู่ที่ประตู
มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นภาพของศิลปินเอกของโลกนามว่า
ถ้าหากว่า ท่านอยู่กับอู้จริงท่านมาสื่อกับอู้จริง

กระดานมันเปียกแล้วมันก็ค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งลงแห้งลง
ปรากฏเป็นหน้าของท่านเลย